รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ

และนี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะต้องสั่นไปทั้งตัว

และต้องใช้การประคองสติ

ในรายการ ศึก วัน ส่งตู้ สือวันส่งตู้
บอกเลยฮะว่ารายการของเรานะกติกาง่ายแสนง่ายมากๆ
เพียงแค่ตอบว่าถูกหรือผิดเท่านั้นเอง

แต่ต้องใช้แต่ต้องมีสติในการตอบด้วยนะ

จะต้องมีความชำนาญในด้านการทรงตัว
แล้ววันนี้ครับทั้งสองทีมจะต้องมาร่วมเปิดศึก

แน่นอนที่สุดโอ้โหผมบอกได้เลยนะฮะว่า ลูกทีมสองทีมนี้นะฮะเราทำไมฮะ

ไม่แน่ ถ้างั้นทีมแรกเลยครับ เพราะเขาฮามาก
เขาเป็นเอ่อทายาทตลกนอก

เขาผู้นี้และเขาก็คือบอกได้
เลยว่า โอ้ยไอบอล จะได้รู้ไหมวันนี้ว่า คือใคร ครับเอา เขาเป็นใครไม่ได้ นอกเสีย อะไรอะไร ก็ผมยังไม่ได้ประกาศคุณเลย เออ โอ้โหมันโปรโมทใหญ่เหมือนประกาศแล้วไงก็ขึ้นไปแล้ว

พบกับคุณเฉลิมปานเกิดครับ
บ้าเหรออุ้ยนี่วินตีอะตีดอกสะเดาเปล่าอะ

เหรอฮะ ว้าย โอ้โดน ใช่ ครับผมแดนแปดครับผม

เดี๋ยวจะมีคดีใหม่ฮะ ทำร้ายร่างกายพิธีกรครับ คดีอะไรฮะ แหม
เลงนะไอ้น้องไอ้น้องเคยติดคุกเหรอ ฮะไอ้น้อง เคยเคย

ติดคุกด้วย เชอะเชอะเชอะเชอะเชอะ ไอ้น้องเคยติดคุกคดีอะไร โอ้ย ไอ้น้องเอ็งเคยฆ่า ฆ่าคนตาย

ไอ้น้อง ฮะ ไอ้น้องไปฆ่าเขาเรื่องอะไร ใช่ ใช่ ก็มันเรียก
พี่ว่าไอ้น้อง พี่เบิร์ด
ครับ โรเบิร์ต ทำไมหน้าเนอร์เราเป็นออกทีวีทำไมไม่ได้ทำหน้าทำ

ครับ อ้าวแล้วถ้าเป็นหน้าเป็นแบบนี้ ผมทาไม่ทั่วมันเลยเด้งเป็นตุ่มๆ เออ และอีกท่านหนึ่งพี่เหน่งครับ ครับผม ครับผม ใช่คุณไอ้นี่ไม่มีติ๊กชิโร่วะเนี่ย สวัสดี
เอ้า สบายกันดีทุกคนหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ติ๊กไม่ใช่พี่ติ๊ก พี่เสกโลโซใช่ไหมเนี่ย ครับ
อีกทีไม่ใช่พี่เสก พี่อ่างเถิดเทิง ไม่ใช่พี่เสก โอ้ยตึงตึงตึงไม่เรื่อง เออ ตลกคนนี้ครับเป็นตลกหญิงที่กำลังมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยมากเลย ขอเคลียร์
ถึงจุดที่ต้องแย่งงานอิ๋วลูกยอดธงแล้วเหรอ
อิ๋วลูกยอดธงกับแป๋วบ้านโป่ง

แล้วแต่มันจะ พูดคิด นี่คือ ลูกตลกที่บอกเลยว่าตอนนี้มาแรงมาก
ใช่ เอ้างานนี่โอ้โหทุกช่อง

ยืนยิ้มอะไรเจี๊ยบ ดูไว้ ดูไว้ รอดูจังหวะ

ที่ทำรายการทีวีที่โด่งดังที่สุด
ใช่ มีเฟิร์นเป็นผู้บริหาร
และไอ้พวกนี้คือพวกริ้วล้อกระเรียวกระลาดของเฟิร์นเอง
คุณทำตำแหน่งอะไร
นอกจากทำครัวแล้วเขาทำตำแหน่งอะไรบ้างครับ
พลมาคอยดูแลไหมพี่ป๋องกพลครับ ก็มีบ้างนะครับผมมีบางจังหวะที่เขาเข้ามาดู แล้วคุณสุนชัยหยุดคิดว่ายังไงกับบริษัทคุณเฟิร์นครับ ครับผมส่วน
ค่ะส่วนตัวผมนะครับส่วน คุณติ๊กชิโร่ครับ ติ๊กชิโร่ฮะ ช่องไหน อะฮะ ช่อง ดาวยังไม่มืด ดาวยังไม่มืด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ เล่นอยู่อะ ใช่อะ ติ๊กชิ ไอ้นี่เขามีตับติ๊กชิโร่อยู่นะ
ว่าทีมหนูเล่นอยู่ติ๊กชิโร่เล่นแล้ว เดี๋ยวตบด้วยอ่างเถิดเทิง

เราจะแบ่งเป็นสองรอบนะครับ ถ้ารอบแรก

คะแนนมากที่สุดรับไปเลยอีก สองหมื่น บาท สองรอบรวม โอ้ยตายแล้ว

คะแนนได้เยอะมากนะฮะมีโอกาสนะครับเข้าไปรอบโบนัสคูณสองครับ กติกาในการแข่งขันเกมสถานบั้นท้าย
ผู้แข่งขันจะต้องอยู่บนแท่นให้ได้นานที่สุด

รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท

สามหรือสี่ครับ อย่าเลือกจ่า

อวกาศ

เฮ้ยแต่ว่าหมวดนี้เหมาะกับเขาจริง

เขาพกอุกาบาตมา อะ
ทีมคุณใบเฟิร์นครับเลือกฮะหนึ่ง สองหรือสามครับ
อะไรดีคะ อะไรดี โอ้โหไม่ใช่

และหมวดที่เฟิร์นได้นั่นก็คือ

และทีมคุณใบเฟิร์นได้หมวดไอที เดี๋ยวลองออกมาที่เครื่องเล่นของเรา

มั่นใจสุดยอดเลย

เอ้าแล้วใส่ดีโอเคไหมคะ

ชอบ เลิกกับแฟนเมื่อไหร่บอกเฟิร์นนะว่าชอบคนแก่

เปิดศึกวันทรงตัว เต็มที่นะอ่าง

ดาวนาแม็กเป็นดาวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก

แจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก

เร็วๆเดี๋ยวเตะหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้ามจับนะฮะห้ามจับบอกนะฮะโอเค

ฮะสุนัขตัวแรกที่ขึ้นไปบนอวกาศชื่อไลซ่า

ดาวโลกคือดวงเดียว
ดาวโลกคือดวงเดียว

ไม่เบาเลยนะครับคนนี้ โอ้โห แรกๆมาหน้าตาเหลือหลา

อื่นๆตอบไปได้สองข้อ

แต่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ตบหน้าคว่ำไปตามระเบียบ

มันเป็นยังไงฮะ

ดาวนาแมกเป็นดาวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก

และแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเป็นคนสร้างดาวเทียมสปุกนิกป่ะ

ดาวน้อยผ่อนนานอันนี้ก็ต้องตอบผิดอยู่แล้ว
นะไม่เกี่ยวอะไรกับระบบสุริยะเลยนะ

รับไปเลยสี่ข้อสี่คะแนนครับ

ครับ ทีมคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มพุ่งนำไปก่อนสี่คะแนน

เออ มันเป็นไง

ขนลุกเลยครับ ขนลุกเลยนะครับ แล้วสุริชัยหยุดโอเค
ไหมครับ ผมว่าโอเคนะครับผม

พร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

เอ้า ทรงตัว

ข้อแรกโอ้โหยแต่คุณก๊อฟครับ

และนี่ยังไงยังไงมาตอบใช่
โอ้โหย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้ตอบว่าถูกหรือผิด
แค่ตอบถูกหรือผิดยังใช่หรือไม่

สะสมไปก่อนหนึ่งคะแนนสำหรับทีมคุณใบเฟิร์น พี่โรเบิร์ต

โอ้โห เบาๆนะ

แหมตอบว่า ถูกหรือผิดเท่านั้นนะครับ
พร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ดาวฤกษ์คือดาวที่เลิกเป็นดาวแล้วตอบ

ดาวโจรคือดาวที่มีสีดำตอบ

คุณโรเบิร์ต โอ้ย
ตอบเป็นอยู่อย่างเดียวหรือไงครับพี่

ดวงอาทิตย์มีสีแดงตอบ
ขนาดดวงอาทิตย์มีสีแดงพี่ก็ยังตอบผิด

ดาวเลิกคือดาวที่เลิกที่เป็นดาวแล้ว

คือดาวฤกษ์คือกลุ่มก๊าซร้อนขนาดใหญ่ที่รวมตัวเป็นก้อน

รวมเป็นหกคะแนน

นะฮะเรื่องของไอทีนี่
เราถนัดไหม ถนัดไหมถนัดไหมไอที เฮ้ย

อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ
เออเดี๋ยวสูงนะเนี่ย อ่า

อีกที

คอมพิวเตอร์ว่า ถ้า

คุณแทนครับคุณแทนนี่เป็นคนย้ำคิดย้ำทำดีนะครับ

กได้คะแนนนะฮะ เคยเป็นเจ้าของ

ถอนหุ้นไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นที่ปรึกษาอยู่ นะฮะ ครับ

ทำเพิ่มไปอีกสองรวมเป็น

มาพี่เจี๊ยบครับ โอ้ย ขับมอไซค์

หน้าพี่แบบว่าหน้าเหมือนปั่นจักรยานก็หรูแล้ว
มื่อกี้ พร้อมนะครับ พร้อมนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ดาวโหลดเป็นดาวเคราะห์ที่มีแสงในตัวเอง

ตอบ ถูก

ดาวพุธมีสีเทาตอบว่าถูก ได้คะแนนไปนะฮะเออรู้ได้ไงนะฮะ ถูกต้องฮะ

บ้าบอแล้วแล้วดาวน์โหลดมันใช้กับอินเทอร์เน็ต
เออมันเป็นการส่งข้อมูลนะฮะผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์

โอ้โห ทำเพิ่มไปอีกสามรวมเป็นเก้าคะแนน

ไม่ได้เลย มันไม่มั่นใจแล้วนะมันกลัว อ่าอยู่ในหมวดของไอ
ทีเช่นเดิมนะฮะแต่ห้ามจับนะฮะ ครับผมถ้าจับเนี่ยทีมงานจะลากไปจูบข้างหลัง ค่ะ

กซะด้วย นี่ เฟิร์นได้ยินไหมเขาบอกชอบคนตลกซะด้วย แต่เฟิร์นไม่ชอบใครตอนนี้เฟิร์น
ทำไมอะ อะถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว เสียวเนี่ย

สมาร์ทโฟน คนใช้ต้องหล่อ smart อย่างกับพระเอกหนัง

เมื่อโทรศัพท์เราสัญญาณเป็นเอด
แสดงว่าต้องไปพบแพทย์ตอบ ผิด

แค่นั่งบนเครื่องเล่นแล้วตอบคำถามไปด้วย
ใบเฟิร์นจะเกรงอะไรขนาดนั้น
หน้านิ้วคิ้วขมวดไปหมดโอ้โหแม่คุณ
ดูซิจะเก่งได้ขนาดไหน

ทะยานลงบ่อบอลอย่างสวยงาม

นะโอเค นะ นี่ นิดนึง นะเขาตอบได้เยอะเลยนะ
ริงๆนะ ขึ้นมาเฟิร์นเฟิร์นเฮ้ย เอ่อเฟิร์นเอ้ย ไม่เป็นไร
โสดแล้วทำอะไรก็ได้พ่อบอกว่าพ่อปล่อยแล้วด้วย

คนใช้ต้องหล่อ smart อย่างกับพระเอกหนัง

นะฮะแต่เอดอีกอย่างมันคือโรค ถูก

ขอบคุณค่ะ แล้วพี่ต้องไปเลิกกับแฟนก่อน อาไปเลยสามข้อ
สามคะแนน
ทีมคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มทำไปได้ถึงเก้าคะแนน
ส่วนทีมคุณใบเฟิร์นทำไปได้หกคะแนน

ทีมคุณใบเฟิร์นทำไปได้หกข้อหกคะแนนนะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมของคุณใบเฟิร์นนะฮะ
จะมีโอกาสคว้า สองหมื่น บาทไปหรือเปล่า